สิบห้า

พบศพนักท่องเที่ยวชายหญิงชาวอังกฤษ

ที่หาดสายรีเกาะเต่าจังหวัดสุราธานี
สภาพเปลือยทั้งคู่มีร่องรอยถูกทำร้าย

มีเสื้อผ้าของผู้ตายกองไว้
จากจุดนั้นมีรอยลากศพของฮันน่าขนานกับชายทะเล
ส่วนศพของเดวิดมีรอยลากลงไปในทะเล
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
ชนะสูตรพบเดวิดเสียชีวิตจากการบาดเจ็บที่ศีรษะ
จากของแข็งไม่มีคมกระแทกอย่างรุนแรง

ส่วนฮันน่าพบร่องรอยถูกข่มขืน
มีอสุจิของบุคคลอื่นสองคน
ในมือพบเส้นผมสีทองเป็นลักษณะการกัดสี
ตำรวจลงพื้นที่สืบสวนแกะรอยหาตัวฆาตกร
สั่งปิดเกาะห้ามเข้าออกเด็ดขาด

จากนั้นลุยหาพยานหลักฐานอย่างละเอียด
โดยมีพลตำรวจเอกจรัมพรสุรมณีที่ปรึกษาสบสิบ
บัญชาการทีมพิสูจน์หลักฐานด้วยตัวเอง
ไม่มีอาชญากรรมใดไม่ทิ้งร่องรอย
เจ้าหน้าที่พบจอบขุดดินเปื้อนคราบเลือด
ถุงยางอนามัยรอยเท้ารองเท้าแตะและก้นบุรี

วัตถุพยานเหล่านี้ถูกนำไปตรวจ ดี เอ็น เอ
กระทั่งพบว่าคราบเลือดที่จอบตรงกับผู้ตายทั้งสอง
เชื่อว่าเป็นอาวุธที่ใช้สังหารเหยื่อ
ขณะที่ ดี เอ็น เอ ที่ก้นบุหรี่ตรงกับ ดี เอ็น เอ ที่พบในร่างฮันน่า
ซึ่งหลักฐานที่พบยืนยันว่าเธอถูกชายสองคนข่มขืน
และเป็นบุคคลเดียวกันที่ทิ้งก้นบุหรี่ไว้
มันเกิดความเชื่อมโยงนะครับ
ระหว่างคนที่สูบบุหรี่อยู่บริเวณนั้นนะครับ
กับหลักฐานที่ระบุอยู่ในร่างกายของผู้เสียชีวิต
ตรงนี้คือเป็นพื้นฐานนะครับของการที่เราจะสโคป
หรือว่ากำหนดจุดในการที่จะติดตามผู้ต้องหา

อดคล้องกับเบาะแสที่ได้จากพยาน
ว่าช่วงเกิดเหตุตรงจุดที่พบก้นบุหรี่
พบชายกลุ่มหนึ่งนั่งล้อมวงเล่นกีต้า
ตำรวจจึงตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ใกล้ที่เกิดเหตุสามร้อยหกสิบตัว
กระทั่งพบชายต้องสงสัยชาวเมียนมาสามราย
ตำรวจนำตัวมาสอบสวน
ซึ่งจะเป็นเครื่องตัดสินนะครับ
แทบจะเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันไม่ซ้ำกันนะครับ
และเป็นวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้
เมาสารภาพวันเกิดเหตุนั่งล้อมวงเล่นกีต้ากับวินและซอ
ขอนไม้จุดที่ตำรวจพบหลักฐานจริง
แต่เขากลับไปก่อนเพราะนัดกับภรรยาไว้

ก่อเหตุฆาตกรรมนักท่องเที่ยวชาวอังกฤษจริง

หลังเห็นผู้ตายทั้งสองพลอดรักกัน หลังที่สอบสวนแล้วก็นายมองได้ให้การเป็นประโยชน์ และก็นำไปสู่ การจับกุมบุคคลทั้งสอง
สอบสวนแล้วก็ผลการตรวจ ดี เอ็น เอ ตรงผู้ต้องหาทั้งสองก็ให้การสภาพ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้า
สารดีกาพิพากษายืนตามสารชั้นต้นและชั้นอุทธรณ์
ให้ประหารชีวิตจำเลยทั้งสอง
เมื่อ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้า